แล้วก็เก็บเห็ดระโงก
แกงมานึ่งจิ้มน้ำพริก

ไปนั่งรถพ่วงข้างไปกันแบบนี้นะคะ
วันนี้ดิฉันให้คุณผู้ชมใช้จินตนาการเยอะมาก
จินตนาการกันไปนะคะรถพ่วงข้างนั่งไปข้างเส้นทาง
มรกฏเนินหมาจอกโศกใหญ่
ชมบรรยากาศธรรมชาติที่ป่าโคกขาวนะคะ

พื้นดินเนี่ยเป็นสีแดงจัดแบบนี้เลยนะคะ
มองดูก็จะเหมือนเฮ้ยเกิดภาพตัดระหว่างความเขียวชะอม
ของไม้นานาพันธุ์กับดินแดงคุณดู
และประกอบไปด้วยห่วงแอ่งคัดดินร่องลึกที่เรียกว่าโศกใหญ่
แล้วก็ที่เกิดทางน้ำไหลทำให้เกิดความสวยงามตามธรรมชาติ
เขาบอกว่าสมกับนามของเขาชื่อของเขาว่าป่าทัพทิม
สวยจริงใช่ไหมป่าทับทิมทับทิมคือสีแดง
มันเป็นทางน้ำไหลมันก็เลยทางเป็นอย่างนี้ไง ถูกต้องค่ะเห็นบรรยากาศแล้ว

ถ้ามีโอกาสก็อยากจะให้ไปเที่ยวกัน

ก็แวะข้างทางเก็บเห็ดระโงก

จิ้มกินกับน้ำพริกอะไรอย่างนี้
กินกับป่นปลาโอ้ยเป็นตาแซ่บนะ ค่ะ
แล้วจากนั้นก็เดินไปที่เนินหมาจอก
เนินหมาจอกเนี่ยเขามองมุมมองแบบไกลเขาบอกว่ามันสวยมาก

ไปที่เนินหมาจอกแล้วก็จะพบกับ เขาเรียกว่าอะไรรู้ไหมคะ

ซากของอุจจาระของสุนัขจิ้งจอก

ชาวบ้านเขาก็เลยเรียกว่าแบบขี้หมาเจาะ

ประมาณนั้นเนี่ยแหละมันเป็นที่มาที่ไป
ซึ่งป่าโคกข่าวเนี่ยคุณดูนะ
เป็นป่าที่มีความอุดมสมบูรณ์มาก
แห่งหนึ่งในจังหวัดมหาสารคามเลยนะคะ

คุณดูมองมุมสูงเขียวชะอุ่มเลยนะ

ยังมีอยู่มากจริงนะคะ
แล้วก็มีต้นไม้ยืนต้นสูงใหญ่ผืดสมุนไพร

ที่ชาวบ้านสามารถเข้าไปในป่า
แล้วก็ไปเก็บออกมาขายได้ตามฤดูกาลนะ
ผู้ดูแลป่าเขาก็จะกำหนดเอาไว้ด้วยนะคะ
แต่ช่วงนี้เป็นหน้าของเห็ดนะหน้าฝนก็เห็ดระโงกก็ขึ้นเยอะแถวนั้น
ชาวบ้านก็เข้าไปเก็บเห็ดเอามาแกงเอามาทำขาย
แล้วก็จริงบางคนบอกว่าเอาไปขายก็สร้างรายได้ได้ดีในช่วงนี้

คิดซะว่าเราได้ไปเที่ยวแบบทิพย์กับตลอดข่าวของเรานะจ๊ะ
ช่วงนี้ต้องอย่างนี้นะคุณชิสา ใช่ค่ะแต่ถ้าหากว่าไปไม่ได้จริงๆนะคะ
มีทางออกให้คุณผู้ชมอยู่บ้านใช้คอมพิวเตอร์ใช้มือถือก็ไปเที่ยวทิพย์ได้